หลายคนชอบพูดนะคะเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ผู้ชายคนนึงค่ะเขาบอกว่าไปลบหลู่สารเจ้าที่
ปัสสาวะใส่สารไปขโมยเงินสาร
เขาบอกหลังจากนั้นกลับมาบ้านมีวิญญาณอาฆาตตามสิง
แล้วก็พาให้ร่างของเขาเนี่ยทำท่าเหมือนจะไปผูกคอตาย
ภรรยาของผู้ชายคนนี้ต้องออกมาร้องเลยบอก

ไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเอง

ทำไมอยู่ๆดีๆก็เป็น
เมื่อกี้ตัวเองไม่ได้เป็นอย่างนี้ไง น้อง พี่ป๊อปเอง
น้อง มีสติยังลูก ตื่นไหม มีสติไหมครับ เนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้

มีอาการเหมือนผีเข้าแล้วพยายามจะผูกคอตาย หลังจากนั้น
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาค่ะนางพักวิพาเธอเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่เมษายน

ลูกชายวัยสี่ขวบวีดีโอคอลมาหาบอกว่าพ่อมีอาการแปลก
พอเธอกลับมาดูเนี่ยภาพแรกที่เธอเห็นคือ
สามีหันหน้าเข้าหากำแพง
บอกว่าจากคำพูดและน้ำเสียงและพฤติกรรม

และที่สำคัญปากยังขู่เอาชีวิตของตัวเองด้วย
บอกจะฆ่าไอ้คนนี้คนที่อยู่ในร่างอย่างนี้
เธอบอกเธอกลัวมากก็เลยวิ่งไปเรียกคนข้างบ้านให้มาช่วยดู
พอกลับเข้ามาภาพที่เห็นคือสามีกำลังเอาเชือก

เพื่อนบ้านก็เลยมาช่วยเอาไว้

ของวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างสามีเธอ
คือเหมือนโกรธแค้นที่สามีเคยไปลบหลู่และขโมยเงิน

ถ้าไม่อยากให้เอาชีวิตสามีของเธอเนี่ย
ยื่นข้อเสนอมาให้ปฏิบัติห้าข้อ

สามต้องบวชให้เจ็ดวันฉันวันละมื้อ
สี่ ห้ามให้ใครเข้ามายุ่งเรื่องนี้
และห้าทำตามสี่ข้อที่บอกมา
เธอบอกเธอกลัวไม่รู้จะต้องทำตามเรื่องอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่

แต่กลายเป็นว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกค่ะ
เขาบอกว่าก่อนที่ทีมข่าวเราจะไปถึงที่บ้านเนี่ยนะ
เธอกำลังคุยกับสามีแล้วก็เอามือถือเนี่ยวางไว้ที่พื้น
ซึ่งคนส่งแชทนั้นคือสามี

เธอเห็นว่าสามีไม่ได้จับมือถือเลย

ให้โอกาสแล้วมึงไม่เอาเอง
มึงให้คนมาคือจบตาย

เธอบอกเฮ้ย งงอะข้อความมาได้ยังไง

จะให้ทำอะไรยอมหมดทุกอย่างเลย

บอกไม่ให้โอกาสแล้วเพราะเธอเอาเรื่องไปบอกคนอื่นแล้ว
ขู่จะเอาชีวิตทุกคนถ้าไม่เอาเงินมาคืน

บอกว่าข้อความทั้งหมดนี้สามีไม่ได้พิมพ์จริงนะ
เธอบอกเธอกลัวอยากให้หมอปลามาช่วยค่ะ
แล้วเนี่ยเอารัดคอมันตึงแล้วแล้วคือน้าเขาก็มาช่วยแกะออก
ตัวของแฟนเราเนี่ยคือไม่ใช่แฟนเราแล้ว
ไม่ใช่ค่ะลูกหนูก็รู้ว่าไม่ใช่เสียงพ่อ
พอหลังจากนั้นพอวันต่อมาหนูก็
เขาบอกไม่ให้หนูออกไปพบปะกับใคร
ไม่ให้ออกจากบ้านพอวันต่อมาหนูก็บอกไปวัดไหม
พาจะพาไปทำบุญเขาก็บอกว่า
เขากูไม่ให้มันไปกูจะให้มันอยู่นี่
พวกมึงมึงไปกับลูกมึงสองคน
หนูก็หนูก็ออกไปทำบุญเหมือนกับแบบความรู้สึกเราเผื่อไปทำบุญ
แล้วอาการของแฟนเรามันจะกลับมาบ้าง
แต่มันกลับเปลี่ยนเป็นแบบคนละอย่างเลย
กว่าเขาจะเอาสิ่งที่เขาต้องการคืนทั้งหมด
แล้วก็ต้องการให้แฟนหนูบวชให้เขาด้วย
คนที่ไม่เคยเห็นเขาไม่เห็นเขาอาจจะไม่เชื่อ
แต่หนูก็เชื่อแล้วหนูก็กลัวพี่
เราไปคุยกับผู้ชายคนนี้ไหมนายธีรยุทธ์เนี่ย

ที่ว่าถูกสิงเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่มีอาการเขาจำอะไรไม่ได้เลย
รู้สึกตัวอีกทีก็เพลียแล้วก็หิวข้าวมาก

เขาก็นึกย้อนกลับไปว่าเขาเคยไปลบหลู่อะไรไว้หรือเปล่า

ตอนทำงานอยู่ที่สิบปีค่ะ
ตอนทำงานอยู่ที่สุไงโกลกนราธิวาส
เขาไปลบหลู่สารเจ้าที่ด้วยการปัสสาวะใกล้กับจุดตรงที่ตั้งศาล
และด้วยสำคัญเห็นว่าเป็นสารเก่าไม่มีคนเข้ามาแล้วแต่มีซองเงินอยู่
ก็เลยหยิบซองที่มีเงินในนั้นกว่าเจ็ดหมื่นบาทมาใช้โอ้โห
สารเก่ามีเงินซองเงินอยู่เจ็ดหมื่น ครับ หยิบมาใช้เพราะไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเหล่านี้
หลังจากนั้น สิบ ปีผ่านไปก็ใช้ชีวิตตามปกติมาโดยตลอดไม่มีเหตุการณ์อะไรประหลาดเกิดขึ้นเลย
เขาบอกหลังจากนี้เขายินดีทำทุกอย่างไม่ว่าจะขอขมาจะคืนเงินจะบวชให้หรืออะไรก็ตาม
แต่ที่อยากให้หมอปลามาช่วยเพราะว่ากลัวว่าคนในครอบครัวจะเป็นอะไรไป
เพราะว่าถูกขู่เอาชีวิตคนในครอบครัวได้
หลายคนบอกเอาจริงพี่ไม่ได้โดนตัวไหนมาใช่ไหม
เขายืนยันเลยว่าอาการที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่นอนเพราะเขาไม่ได้เสพ
เก่าผมผมไม่ได้มีความเชื่อเพราะ
ก็คิดว่า มันคงไม่มีอะไรมั้งเพราะเงินเราเป็นมนุษย์ เราต้องใช้
พอพอมาเจอกับตัวตอนนี้เป็นไงบ้าง ผมไม่เอาแล้วครับ ก็คืออยากให้หมอปลามาช่วย เขาก็อยากรู้ว่าเขา คือผมจะไปทำให้ครับแต่ คือทำให้แล้วมันจบไหมครับ

ผมกลัวลูกกับเมียเท่านั้นครับ

ผมก็จะไม่กล้าแบบนี้แล้วครับ
หมอปลาตอนนี้รู้เรื่องแล้วนะคะรับเรื่องแล้ว
หมอปลาบอกถ้าเป็นเรื่องจริงก็แปลกมากนะ
แต่ตอนนี้หมอปลายังตอบไม่ได้หรอกว่าจริงไม่จริงหรือมันเกิดจากอะไรกันแน่
เอาเป็นว่าค่ำวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวลงพื้นที่ไปหาแน่นอน